พรุ่งนี้ใครที่จะเดินทางกลับมาในกรุงเทพนะครับโดยเฉพาะสายอีสาน

เพราะว่าหลังจากที่ไปสัมผัสอากาศหนาวลมเย็นค่ำเนี่ยนะครับสิ่งที่จะต้องเจอกัน
ก็คือสายฝนนะครับหลายจุดหลายพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนเกิดขึ้น
แล้วก็ตลอดสัปดาห์หน้านะครับมีโอกาสเกิดขึ้นแบบนี้หลายพื้นที่เลยทีเดียว
เฉพาะแต่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เราจะเจอแบบนี้หลายจุด
ซึ่งปัจจัยหลักเนื่องมาจากการถอยออกไปของบริเวณความกดอากาศสูง
ว่าอากาศเย็นนะครับช่วงที่เข้ามาเนี่ยนะครับก็ทำให้บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางเมฆหายไปหมดเลย
เพราะว่าอากาศเย็นเป็นอากาศแห้งมาดูดกลืนกลับไป
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับอากาศเย็นที่คุณผู้ชมเห็นสีฟ้าเนี่ยนะครับ
จะค่อยเคลื่อนที่ลงสู่ทะเลนะครับแล้วก็จะค่อยอ่อนกำลัง
แล้วก็ถอยร่นออกจากเมืองไทยของเราไปนะครับ
รอระลอกใหม่อีกทีหนึ่งในช่วงประมาณกลางสัปดาห์หน้า
แล้วก็จะถึงไทยประมาณช่วงปลายสัปดาห์
แน่นอนครับแบบนี้ก็ทำให้กระแสลมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
มรสุมฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นมรสุมฤดูฝนกลับมาอีกแล้วนะครับ
เอาความชื้นกลับมาก็ทำให้ฝนนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
โอกาสการเกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ที่สำคัญต้องระวังด้วย
มีหมอกตอนเช้าใครจะขับรถใช้รถใช้ถนน

ไปดูที่อีสานโอกาสการเกิดฝนเพิ่มขึ้น

ก็เป็นร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่นะครับ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต

อุณหภูมิ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกครับโอกาสเกิดฝนอยู่ที่

อุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศานะครับ

นะครับร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่

คลื่นสูงประมาณ๑๒เมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
โอกาสการเกิดฝนร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับ

กระแสลมดูดเอาความชื้นออกไป
ดังนั้นฝนส่วนใหญ่จะเน้นตกประมาณช่วง

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ